อันนี้เป็นตำรวจเหมือนกัน แต่เมาขับรถแล้วก็ไปทำเขาตาย
เป็นพยาบาลนะฮะที่เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านคงจำได้แหละนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานนะครับ
คืนนั้นเนี่ยมีตำรวจนายหนึ่งยศร้อยตำรวจเอกนะครับ
ขับรถกระบะนะฮะเสียหลักข้ามเลนไปพุ่งชนรถพยาบาลของโรงพยาบาลประโคนชัย
ขณะที่เขากำลังลำเลียงหญิงสาวท้องแก่ใกล้คลอดไปส่งโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะ
แล้วก็เป็นเหตุให้ผู้ที่มากับรถซึ่งมีพยาบาลด้วยมีญาติผู้ป่วยด้วย
รวมแล้วหกคนเนี่ยบาดเจ็บกันห้าคนนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งคน
เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านเขาคอก
นางสาวสุดารัฐเชื่อมากหรือว่าน้องดาอายุยี่สิบห้าปี
ส่วนหญิงใกล้คลอด หลังเกิดเหตุแล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็คลอดเรียบร้อยปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะฮะ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่า รถกระบะต้นเหตุ ที่ขับ ไปพุ่งชนรถ
พยาบาลเนี่ยนะเสียหลักข้ามเลนไปเนี่ยแล้วทำให้เขาเจ็บแล้วก็ตายเนี่ย
คนขับรถกระบะเป็นตำรวจชื่อว่าร้อยตำรวจเอกเดชาเปรียบสม
เป็นรองสารวัตรปราบรามสพประโคนชัยนะฮะตอนนี้เป็นผู้ต้องหาขับรถกระบะ
แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเจ็บและตาย
ที่สำคัญก็คือในคืนวันเกิดเหตุไม่ยอมตรวจวัดแอลกอฮอล์

นี่ล่าสุด ผู้บังคับบัญชาที่เป็นเจ้านายก็ถูกสั่งย้ายไปด้วยแล้ว

ก็ถูกมองว่าเอ๊ะช่วยเหลือลูกน้องหรือเปล่า
ไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับ
ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องของงานศพของพยาบาลที่เสียชีวิตก่อนนะครับ
วันนี้พยาบาลกว่าสี่ร้อยชีวิตก็มาร่วมร้องเพลงผู้หญิงสีขาว
และเพลงมาร์ชพยาบาลที่หน้าเมนเผาศพ
เพื่อแสดงความอาลัยส่งดวงวิญญาณ
นางสาวสุดารัฐเชื่อมากหรือน้องดาอายุยี่สิบห้าปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลเขาคอกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีนายธิรวัตรวุฒิคุณผู้ราชการจังหวัดบุรีลำ

หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่

มีประชาชนมีเพื่อนพยาบาล

คือคุณพ่อของน้องดาเนี่ยบอกว่าทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียลูกสาวคนสุดท้องไป

ลูกสาวเพิ่งเรียนจบจากวิทยาลัยพยาบาลจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีที่แล้ว
มาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาคอกเพียงหนึ่งปีเอง
แล้วก็มาเกิดเรื่องนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อ
ชาผู้ที่ก่อเหตุแล้วนะครับสามข้อหาด้วยกันก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ขับรถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะว่ารถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยที่ขับไปคืนนั้นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ข้อหาขับรถขณะมึนเมาสุราด้วย
คือร้อยตำรวจเอกเดชาในคืนวันนั้นปฏิเสธนะฮะ
ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ทำได้แต่ตามกฎหมายใหม่
เจ้าหน้าที่สามารถแจ้งข้อหาได้นะครับ
ซึ่งทางหลักฐานต่างพนักงานสอบสวนก็จะไปรวบรวมสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
แล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นก็จะตรวจอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ
โดยเฉพาะผู้ที่บาดเจ็บในเหตุการณ์ต่างนะครับ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถ้ามีพยานหลักฐานที่สามารถชี้ชัดได้เพียงพอ
ก็ดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนชัดเจน
ส่วนเรื่องวินัยก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ถ้ามีความผิดจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
อย่างที่บอกนะคะว่ามีคำสั่งย้ายนะคะเป็นลักษณะที่ว่า
ว่าเป็นความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่

มีคำสั่งย้ายพันตำรวจโทสุทินหวังกลับดำรงตำแหน่งรักษาการแทนผู้กำกับการสภ.ประโคนชัยให้ขาดจากตำแหน่งนะคะและให้อยู่
ในความควบคุมกำกับดูแลของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหลังเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกเดชาปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์จนสังคมตั้งข้อสงสัยถึงความบกพร่องในการทำหน้าที่ของรักษาการผู้กำกับสภ.ประโคนชัยว่าอาจจะเข้าข่ายการช่วยเหลือกัน

นี่เพิ่งย้ายมามั้งเนี่ยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเนี่ย

ปนายกสมาคมการพยาบาลคนที่หนึ่งก็บอกว่า
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยการทำงานของพยาบาลมีความเสี่ยงอยู่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในรถรีเฟอร์
จะต้องเคลื่อนย้ายส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉิน

เพิ่มมาตรการในการจัดระบบความปลอดภัย

ที่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างจริงจังนะคะ

รถพยาบาลเองก็ต้องมีมาตรฐาน
มีระบบความปลอดภัยหรือว่าเซฟตี้ให้มากกว่านี้
เพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาพยาบาลเสียชีวิตพิการ
จากการทำหน้าที่ก็หลายคนแล้วนะคะ
ก็อยากจะให้มีการพิจารณาเรื่องเยียวยาพยาบาล
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
อยากจะให้เหมือนกับตำรวจทหาร
เวลาที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็มีลักษณะของการปูนบำเน็ตพิเศษ

ที่เราต้องสูญเสียชีวิตผู้คนของเราไป